คุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่านะคะกับเรื่องราวของคนคลั่งรักค่ะ
ต้องบอกว่าข่าวนี้นะคะสะเทือนใจคนโสดอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ

คู่แรกเลยนะคะเรียกว่าคนข้างรัก
คู่ใหม่ล่าสุดป้ายแดงเลยค่ะ
คุณเป้อารักษ์ที่เรานำเสนอข่าวไปไงคะ
คุณเป้อารักษ์นะคะที่ออกมาสารภาพตรงกับบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
ว่ากำลังคบหาดูใจกับนางงามคนสวยน้องมีเรียม
ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมเขาเพิ่งเปิดใจไปปุ๊บนะคะ

เจอเขาช่วยกันโปรโมทนะคะกางเกงมวยค่ะ

ซึ่งเป็นธุรกิจของหนุ่มเป้เขานี่แหละค่ะนี่

คู่โพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่สิบสิงหาคมค่ะ
แถมยังมีคอมมงคอมเมนต์หากันด้วยนะคะ

เปิดตัวปุ๊บนะคะความหวานนะน้องนะ

ทำกาแฟเวลาเต้อาร์ตแบบชิลค่ะ

ล่าสุดนะคะคอนเฟิร์มเลยค่ะ
ครบรอบสองปีสาวมีเรียมโพสต์ภาพนี้ค่ะ
เป็นเงาดำรู้ไหมคะว่าเป็นใคร

ต้องแคปชั่นบอกว่าสองปี
นี่รู้เลยว่าเขาคบกันมาสองปีแล้ว
พี่แจ๊คเราไปอยู่ไหนมาทำไมเราไม่รู้ว่าเขาคบกันมาสองปี
จริงนะคะก็คือว่าก่อนหน้านี้ดิฉันก็พอทราบนะคะ

กันมากเลยนะ จริงเท่ด้วย
ไปต่อกันอีกคู่ดีกว่านะคะคู่นี้ก็เซอร์ไพรส์แฟนเหมือนกัน
สำหรับปั้นจันปรมาแล้วก็นางแบบสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้
บอกเลยนะจ๊ะว่าเพิ่งเปิดตัวผ่านสื่อว่ากำลังปลูกต้นรักร่วมกัน
ก็ช่วงเดือนสิงหาพาเพลินนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนั้นเป็นวันเกิดของปั้นจันนะแฟนสาวเขาก็เลยอวยแบบว่าอวยพร
แล้วก็แบบมีโมเมนต์สวีทหวานในโอกาสพิเศษแบบนี้เลยคุณผู้ชม
นี่แถมยังตั้งสถานะในเฟซบุ๊คส่วนตัวเลยนะว่า
กำลังคบหาดูใจกันด้วยอะเออทางเราเนี่ยไม่รอช้าค่ะ
ตามเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของฝ่ายหญิงที่เคยโพสต์ภาพหนุ่มปั้นจันไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
ฉันก็ไม่ได้ปิดนะจ๊ะแต่พวกเธอไม่สังเกตเองหรือเปล่า

ล่าสุดเนี่ยเขาอวดความหวานกันต่อเนื่องไปเลยกับโมเมนต์ปั่นจักรยานในหมู่บ้านด้วยกัน

ภาพเนี่ยจะเป็นแค่แบบฝ่ายหญิงนะคะเพราะปั้นจันเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายค่ะ
แอบได้ยินเสียงเขาคุยกันด้วยพี่แจ๊คแบบจุ๊กจิ๊กงุ้งงิ้งกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กอย่างเงี้ยเออ

อันนี้คนหรือนกกระเวก
เขากำลังรักกันไงกุ๊กกิ๊กไงจับหัวแบบบีบีบีบี
มัน in love ทำยังไงได้ แฟนก็สวยด้วยเออ ค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะมีคู่เซอร์ไพรส์กันเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันที่คู่ของนักแสดงหนุ่มคนนี้
ตูมตามยุทธนากับหวานใจคนสวยน้องอาหลี

น้องอาหลีนี่เป็นนักแสดงใหม่ของช่องวันเขา
แล้วก่อนหน้านี้ที่เห็นว่าหนุ่มตุมตามเขาชอบโพสต์คลิป
ใช้แบบว่าแอปพลิเคชันเป็นหน้าตัวการ์ตูน
แล้วก็ติดแฮชแท็กพี่น้องเบฟพี่น้องเบฟอะไรอย่างนี้
ว่าล่าสุดก็เปิดตัวกันเป็นจริงจังไปแล้วนะคะ

แล้วก็ชวนน้องอาหลีนี่นะคะ
เข้าสู่ครอบครัวมูลนิธิป่อเต็กตึงด้วยนะจ๊ะ
ซึ่งข้อนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของหนุ่มตูมตามเขาด้วยล่ะค่ะ

คนเราเวลารักกันแล้วมันจะมีแบบไลฟ์สไตล์คล้ายกันหลายอย่างนะคุณผู้ชมนะน่ารัก

เรียกว่าเพอร์เฟคจริงเลย
ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์อะไรแบบตรงกันด้วยแหละแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ